สิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
น้ำตาจ่าโทเหรอ ไม่ใช่จ่าโท
แต่เป็นน้ำตาสิบโทครับคุณผู้ชม
น้ำตาตกนะครับเชิดสินสอด
พี่เบิร์ตหม้อข้าวยังไม่ทันดำ
น้ำพึ่งพระจันทร์ยังไม่ทันดื่มขาเตียงพังคลืนซะแล้วเหรอ
ไม่หมดโปรโมชั่นเร็วจังล่ะครับพี่
นี่แหละครับน้ำตาสิบโทคุณผู้ชมฮะ
อยู่กันเจ็ดวันไปแล้วนะครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับสิบโทสุธาฟักเนียมอายุยี่สิบแปดปีครับ
ท่านรับราชการอยู่ค่ายทหารแห่งหนึ่งอยู่ที่อำเภอกเกาะจันทร์จังหวัดชนบุรี
เจ้าตัวเอาการ์ดแต่งงานมาให้ดูเอารูปถ่ายพรีเวดดิ้งมาให้ดู
นะครับถ่ายในเขาบอกถ่ายในค่ายทหารด้วยนะ
นี่ครับรูปงานแต่งงานก็เอามาดูแล้วชี้ดู
นี่เจ้าสาวผมเป็นคนบุรีรำนะครับนี่นี่
จัดขึ้น ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับที่บ้านของผู้หญิงที่บุรีรัมย์
สิบโทสุธาเล่าบอกว่าเออพี่พี่รู้จักกันไงอ๋อ
ผมเหรอผมรู้จักฝ่ายหญิงคือเขาเป็นผู้ช่วยพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
รู้จักยังไงพี่รู้จักผ่านแอปพลิเคชันหาคู่
จากนั้นก็มีการคุยกันเรื่อยมาตกลงเป็นแฟนกัน
กระทั่งไปเที่ยวบ้านแฟนที่บุรีรำแล้วไปค้างคืน
วันรุ่งขึ้นตื่นมาญาติโอ้โหญาติล้อมเลย
ผิดผี ญาติล้อมบ้านเลยโอ้ยไอ้หนุ่มเอ็งก็มาค้างบ้านผู้หญิงอย่างนี้เขาไม่ได้นะ
เรียกพ่อแม่มานะมาคุยมามั่นหมายนะ
มีการเขียนสัญญากันด้วยว่าจะแต่งงานกันภายในปีนี้
แม่ของฝ่ายหญิงเรียกสินสอดอ้าว รักลูกแม่ไหม
มาถึงขนาดนี้สินสอดสองแสนทองสองบาทนะ
แล้วก็ตกลงกันจะแต่งกันเดือนกุมภาพันธ์แต่ผ่านไปสิบห้าวัน
แม่ของฝ่ายหญิงนะเออเองมันต้องมีค่าดองนะ
อะไรค่าดองคือมัดจำไม่รู้จะแปลว่าอะไร
คือค่าดองคือค่าดองกันคุณจะมาดองกันเนี่ย
เอามัดจำก่อนวางก่อนแสนนึงกับทองคำบาทหนึ่ง ค่ะ
แต่งงานอยู่กินกันมาได้หกวันคุณผู้ชมครับฝ่ายหญิงเงียบ
ทำไมเงียบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะครับ
ฝ่ายหญิงบอกว่าอยู่ไปก็ไม่มีความสุขเราเลิกกันเถอะในวันที่หกวันที่เจ็ดนั้น
เขาบอกเอ๊ะผมก็ถ้าย้อนกลับไปผมก็ตะหิดตะหิดแล้ว
ที่ผ่านมาเนี่ยผมเหมือนถูกหลอกเอาสินสอดนะคุณนักข่าว
แต่ว่าเขารู้จักกันแค่นี้เหรอทั้งทั้งที่คนคุณเป็นคนเฒ่าคนแก่เนี่ย
จะไม่เรียนเชิญใครมาบ้างเลยเหรอความคิดเห็นเดียวกันหมดเลย
ว่าครับตั้งใจมาหลอกเพื่อเอาเอาสินสอด
โอ้เสียใจมากครับ เพราะว่า

แต่ไม่คิดว่าเขาจะทำกับผมแบบนี้

สิบโทสุธาบอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องจะร้องจะดำเนินคดี

เงินที่เสียไปจากจัดงานในค่าดองอะไรเนี่ยแสน

หวังจะมาสร้างอนาคตสร้างครอบครัว
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกฮะดูไทยรัฐทีวีต้องฟังความสองข้าง
ไปคุยกับฝ่ายหญิงบ้างดิไปคุยกับฝ่ายหญิงบ้างไปบุรีรัมย์กันครับคุณผู้ชมครับนางสุภักดิ์อายุสี่สิบเก้า
เป็นแม่ของฝ่ายหญิงที่ถูกกล่าวหาต้องใช้คำนี้นะนะครับ
คือเล่าบอกว่าลูกสาวรู้จักกับฝ่ายชายที่ไหนเนี่ย

นี่นี่นี่นี่นี่
กี่ช็อตเอง นั่นน่ะ สิ เออ ก็นี่ประเพณีบ้านฉันมันเป็นแบบนี้อะแล้วฉัน น่ะก็เอาโต๊ะจีนมามาตั้งเท่าไหร่มาตั้งสิบห้าโต๊ะ จะมาบอกว่าน้อยได้ยังไง เออ แม่ แม่แม่ อ๋อโอเคโอเค อ่านี่ นี่นี่ นี่ คือเสียงจากแม่ อ๋อ
ทำถูกทุกอย่าง พี่เบิร์ตหูยเดี๋ยว ต้องให้ดูต่อ ทำไม

พูดได้ไงว่าลูกผมข่มขืน แล้วมันมีช็อตที่ท้าทายด้วยนะ
พ่อผู้ชายว่าอยากจะอยู่ใกล้ๆจังเลย เออ ก็ เราไม่รู้ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นใช่แล้วแม่ผู้หญิงบอกทำไม โอ้ โอ้ไม่เอา ไม่เอา เออเอออ๋อเพราะนี่คุยผ่านมือถือ

ทั้งสองฝ่ายยืนยันว่าต่างคนต่างจะ
แจ้งความฟ้องร้องดำเนินคดีจะสู้คดี
เพราะต่างก็ยืนยันว่าฝ่ายตัวเองถูกนะครับ
อะเดี๋ยวลองดูความคืบหน้ากรณีนี้แล้วกัน
นะครับน้ำตาสิบโทครับแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับฝ่ายหญิงนะ